ส่วนที่สตูนครับเมื่อวานนี้บ่ายที่วัดควนกาหลงนี่วุ่นเลย
เพราะว่าไฟไหม้สาราการเปลี่ยนพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่าหลายอย่างนะมันโดนไฟเผาไหม้วอดแบบนี้เลยฮะ
ไฟไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ไฟกำลังโหมลุกไหม้อาคารสาราการเปลี่ยนวัดควนกาหลงครับ
คืออาคารเนี่ยเก่าแก่แล้วเป็นอาคารไม้ด้วยสร้างขึ้นเมื่อไหร่ล่ะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ ทำด้วยไม้ทั้งหลังฮะ
มีทั้งพรมแล้วก็ผ้าม่านด้วยโอ้โหทีนี้ติดเพลิงง่ายเลย
ติดไฟง่าย วอดอะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าวอดเลยครับ ค่ะ
คุมเพลิงได้ยากลำบากครับเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องระดมรถดับเพลิงนี่
ฉีดฉีดฉีดเข้าไป พากันมาสามคันฉีดอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
พุ่มเพลิงไว้ได้แต่ว่าตัวอาคารเนี่ยมันวอดไปหมด
เสียหายทั้งหลังพอไปสำรวจความเสียหายในสาราการประเรียน
พวกพระพุทธรูปพวกเครื่องเสียงอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำพิธีสงฆ์ต่างเนี่ย
ก็ไฟไหม้เสียหายไปหมดแต่คุณผู้ชมฮะ
หุ่นขี้พึ่งเจ้าอาวาสรุ่นแรกนี่ตั้งตรงานอยู่แบบนี้ ค่ะ
ไม่ถูกเผาครับ เสียหายแค่เล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนฐานรองเนี่ยยังอยู่ในสภาพปกติเลยนะ

สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับชาวบ้านครับ
พระกวีสุเมโทท่านเป็นพระลูกวัดวัดควนกะหลง

ท่านเห็นประกายไฟแถวปลั๊กไฟ
จากนั้นไม่ถึงสิบห้านาทีมันพลึบ

ท่านจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดับไฟครับ

สาราการประเรียนแห่งนี้ในวัดควนกาหลงเนี่ย
เก่าแก่แล้วเกือบห้าสิบปีนู่นน่ะ
สายไฟที่ใช้มันก็เก่าแล้วครับ

สายไฟเก่าเนี่ยมันจะชำรุดอาจจะรั่วได้นะฮะ